กันบ้างนะครับทัดดาวนึกแจ้งก็ออกมาอัปเดตร่างกายหลังบาดเจ็บ
จากศึกในชั้นลีก สองพันยี่สิบสอง นะครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้นมากแล้วนะครับ
กลับมาซ้อมเบาได้แล้วมีการกระโดดได้แล้ว
ก็คิดว่าหลังจากนี้ก็จะมีการซ้อมกับทีมได้นะครับแม้ว่าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เห็นเพื่อนเล่นแล้วก็อยากจะเล่นด้วยนะครับ
โดยรายการต่อไปครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยก็จะลงแข่งขันในรายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบ
วันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ไปดูไทยลีกกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็มีเกมคู่ตกค้างนะครับ
นาทีที่ ยี่สิบสาม เป็นเจ้าถิ่นชลบุรีที่ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับ

จบเกมเนี่ยชมบุรีก็เปิดบ้านเฉือนชนะ
ก็มีเพิ่มเป็นหกคะแนนขึ้นมาอยู่อันดับห้าของตารางนะครับ